เมื่อวานนี้นำเสนอไปโอ้โหสลดใจมากนะ
โดยเฉพาะตอนที่เห็นข้อความของน้องผู้หญิงคนนี้

มีการโอนเงินในส่วนของเงินดาวไปก่อนใช่ไหม

ตำรวจมีการนำตัวเป็นเจ้าของบัญชีม้า
เป็นหญิงชาวจังหวัดชายภูมิ
ไปสอบนะครับว่าเกี่ยวข้องกับแก๊งนี้ไหมนะครับ

บอกว่าร้านอยู่ที่อำเภอแม่สายครับ

แปดพันห้าร้อย ในการซื้อ
น้องโอนไปแล้วสินค้าก็ไม่ได้

ประโยคที่น้องพยายามอ้อนวอนนะ
บอกว่าขอเงินคืนได้ไหมนะครับ

เนื่องจากว่าบางส่วนก็ไปหยิบยืมมาด้วยเนี่ย

และสุดท้ายแล้วคุณผู้ชมครับก็เลยตัดสินใจ

พบว่าร้านขายโทรศัพท์ที่ว่านี้
ไม่มีอยู่จริงครับสร้างโปรไฟ

ไปเข้าบัญชีนางสาวดอกแก้วแก้วเจิม

แชทข้อความของน้องด้วย

ตัวนางสาวดอกแก้วแก้วเจิม

เจ้าของบัญชีม้า มาสอบสวนนะครับ

ที่กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวน

อาชีพคือกรีดยางนะฮะไม่รู้เรื่อง
เกี่ยวกับบัญชีหรือบัตรประชาชน

สมัครงานหลายพื้นที่แต่ว่าไม่ได้ทำงานครับ

เราได้เอา

ไม่

แสดงความบริสุทธิ์ใจ เรายืนยัน แล้วเราได้

ก่อนจะถูกคุมตัวเข้ากรุงเทพ
คุณดอกแก้วคือเปิดใจอีกครั้งหนึ่งคราวนี้

ตอนนั้นคาดว่าจะเกิดจากเหตุการณ์นั้นหรือเปล่า

ส่วนการเปิดบัญชีให้คนอื่นเอาไปใช้เนี่ยยืนยันความบริสุทธิ์ครับไม่เคยทำแน่นอน
ก่อนจะเกิดเรื่องนี้ครับเธอค้างค่างวดเป็นรถมอเตอร์ไซค์นะฮะหกงวด
ก็คงจะไม่มีภาระหนี้สินแบบนี้จนถูกยึดรถเดือดร้อนขนาดนี้ครับ
เนี่ยครับไม่ใช่แค่ตัวคุณดอกแก้วเองนะพ่อแม่ครับยืนยันว่าลูกสาวนั้นไม่เกี่ยวข้องแน่นอนนะ
การเปิดบัญชีม้าเนี่ยเอาจริงไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันคือบัญชีอะไรบัญชีม้าเนี่ยนะฮะ

มูลอย่างละเอียดนะครับขอความเป็นธรรม ให้กับลูกสาวด้วย
แต่ก็ยืนยันว่าโอเคถ้าเกิดว่าลูกสาวนั้นผิดจริงก็ให้เป็นไปตามกฎหมายครับ
บ่ ผมก็บ่แม่นสิบ่ได้เจาะจงว่าลูกบ่ได้เฮ็ด เพราะว่าเขาใหญ่แล้วเขาไปได้เขาไปผู้เดียวได้ อันนี้กันมันเขาเฮ็ดแท้ก็คือไปตามกระบวนการ เขาบ่ได้เฮ็ดก็คือว่าข้อความเป็นธรรม ตรวจสอบของกลางให้มันพร้อม ครับ อืม
เราเราได้ถามลูกเราไหมครับว่าได้เอาบัญชีเอาบัตรประชาชนไปทำอะไรไหม

คุณผู้ชมครับนอกจากนี้ทีมข่าวมีการพูดคุยกับป้าของนางสาวดอกแก้วนะ
บ้านอยู่ใกล้กันนะครับเล่าให้ฟังบอกว่าก่อนหน้านี้ สองสามวันครับ
หลานมาเอาเอกสารสำเนาบัตรประชาชนสำเนาบัญชีธนาคารของป้า
บอกว่าไปสมัครเกี่ยวกับเกมตอนแรกไม่ได้ทักท้วงอะไร
ต่อมาคิดว่า ไม่อยากให้ทำนะฮะเพราะว่ากลัวก็เลยบอกหลานว่านะครับ
บอกหลานไปหลานก็ไม่ทำก่อนจะมาเกิดเรื่องขึ้นนะครับ ลองฟังเสียงครับ
ให้ลบแล้ว ไปจ้ะ น้าก็บ่รู้ว่าเอาเอาไปเฮ็ดอีหยังนะหลานนี่ละ อืมคนคนคนน้องดอกแก้วนะ อืมเอาของเขาไป เฮ็ด จ้ะ อัน น้าก็บ่สำบายใจก็ย่านแก่งมันมาเอาไปเฮ็ดคือกันแม่นบ่ล่ะ เออพอหลานก็ถือกแล้วแม่นบ่ ก็เลยย่านคิดคือกัน แม่นอันเดียวกันบ่น้าก็วิตกกังวลเนาะ ครับ ครับ อืม ครับ เนี่ยคุณผู้ชมครับคือนอกจากสัมภาษณ์ทางคุณดอกแก้วเนี่ยนะที่ตำรวจนะเรียกไปสอบ
ก็คุยกับพ่อแม่รวมไปถึงป้าด้วยนะครับก็เดี๋ยวรอดูการสอบนะครับ
ว่าสุดท้ายแล้วข้อเท็จจริงคืออะไรกันแน่
ไม่ใช่แค่น้องนักเรียนชั้นมหกที่เสียชีวิต
คนที่เดือดร้อนก็คือคนที่ถูกแอบอ้าง
อย่างร้านค้านะคะร้านขายโทรศัพท์เนี่ยค่ะที่ถูกมิจฉาชีพแอบอ้าง
วันนี้เขาก็ออกมาแสดงตัวด้วยเช่นเดียวกันนะคะโดย
ร้านนี้ค่ะอันนี้คือภาพที่มิจฉาชีพเนี่ยมีการตัดต่อนะคะ
เขาบอกเขาได้รับความเดือดร้อนแล้ววันนี้ก็เลยมาแจ้งความเพื่อ
ลงบันทึกประจำวันแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าทางร้านไม่มีส่วนเกี่ยวข้องค่ะ
เนี่ยค่ะถูกเอาไปปลอมนะคะ
คุณธัญรักษ์แสนคำค่ะเจ้าของร้านบอกว่าร้านก็จะเตือนลูกค้าตลอดนะ
เวลาซื้อของออนไลน์แล้วโอนจ่ายให้ทางร้าน
ชื่อบัญชีกับชื่อร้านของเขาเนี่ยเป็นชื่อเดียวกัน
แล้วก็เตือนว่าของถูกนั้นไม่มีอยู่จริงอย่าหลงเชื่อ
ทางที่ดีเนี่ยควรไปที่หน้าร้านโดยตรง
เพื่อที่จะได้พูดคุยซื้อขายแล้วก็ได้เห็นของกันจริงค่ะ
คือจริงแล้วร้านไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะพี่
แต่ว่าเขาใช้เป็นรูปของทางร้านไปตัดต่อ
หรือแบบเปลี่ยนชื่อให้เป็นของตัวเอง
เพื่อเอาไปนำไปหลอกลูกค้าใช่ให้หลงเชื่อ
แล้วเธอก็บอกว่าโอ้โหพอเป็นข่าวแบบนี้ร้านก็ได้รับผลกระทบนะคะ
เพราะว่าลูกค้าที่ซื้อขายกันอยู่ก็ทักมาบอก
ใช่ที่ร้านหรือเปล่าเนี่ยนะคะคือเธอบอกเนี่ยคือร้านของเธอนะ
ยืนยันว่ารูปเนี่ยเป็นรูปของร้านแต่ถ้าคุณผู้ชมดูเมื่อสักครู่นี้นะคะ
จะเห็นว่าชื่อร้านถูกเปลี่ยนชื่อเดิมเขาอีกชื่อนึงนะคะ
ตอนที่มาเป็นมิจฉาชีพเอาไปใช้เอาอีกชื่อนึงมาแปะเนี่ย
นี่เอาไป เอาไปตัดต่อไปอะไรอย่างนี้เนอะใช่ไหมล่ะ เอาไปแปะ
ภาพมันจะเบอร์กว่านะอันขวานี่เป็นของปลอมใช่ไหมฮะ
เอาภาพหน้าร้านเข้าไปใช้เธอก็บอกโอ้โหได้รับผลกระทบจริงนะคะ
ก็อยากให้ตำรวจช่วยจับกลุ่มแก๊งมิจฉาชีพรายนี้ให้ได้เร็ว
แล้วก็เสียใจเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับน้องมหกนะคะ
สงสารครอบครัวของน้องมากค่ะ
ทีนี้อีกที่หนึ่งที่ได้รับผลกระทบเหมือนกัน
ก็คือเจ้าของบ้านเลขที่เจ็ดสี่เจ็ดที่จังหวัดเชียงราย
ซึ่งบ้านเลขที่นี้ถูกระบุว่าเป็นร้านขายโทรศัพท์มือถือที่หลอกให้น้องมหกผ่อน
คือถ้าดูจากตามข่าวเมื่อวานที่เรานำเสนอไป
บอกว่าร้านนี้อยู่ที่จังหวัดเชียงรายใช่ไหมคะ
สถานที่ตรงนี้เนี่ยเจ้าของบ้านมีอยู่จริงนะ
เขาบอกว่าเขาก็ได้รับผลกระทบเช่นกัน
วันนี้ผู้สื่อข่าวก็ไปตามพิกัดเลยค่ะ
บ้านเลขที่ เจ็ดสี่เจ็ด นะคะ อยู่ที่จังหวัดเชียงราย ซอยเทศบาล หก
ปรากฏว่าซอยนี้ไม่มีป้ายไม่มีเลขบอกปากซอย
ตลอดสองข้างทางส่วนใหญ่ก็จะเป็นบ้านพักห้องเช่า
ตรงซอยนี้ผู้สื่อข่าวบอกไม่มีร้านขายอะไรเลยนะคะ
ทีนี้พอไปถึงร้านตามที่ระบุปรากฏเป็นเพียงบ้านหลังหนึ่งเท่านั้นเองเนี่ย

แล้วก็ไปเจอกับคุณนเรคานเล่าบอกว่าบ้านหลังนี้ประมาณ สี่ห้า ปีก่อน
เคยเปิดเป็นร้านขายข้าวแกงแต่ปัจจุบันเขาไม่ได้ขายแล้ว
ก็ตกใจเมื่อชื่อและบ้านเลขที่ไปตรงกับ บ้านที่ปรากฏในข่าว
ยืนยันไม่เคยเปิดร้านขายโทรศัพท์มือถือ
แล้วแถวนี้ก็ไม่มีร้านทำนองนี้ด้วยค่ะ
เขาบอกว่า จุดตรงนี้เป็นไอ้ที่ขายโทรศัพท์มือถือ อ๋อ ได้เห็นข่าวอยู่ครับ แล้วเรารู้สึกยังไงบ้างฮะตอนนั้น งงครับ งงเลย เพราะตำหลังที่บ้านเราทำอะไรฮะ ไม่ได้ทำอะไรสักอย่างนะขายกับข้าวแล้วก็หยุดไปสี่ห้าปีก็ไม่ได้ขายนะ เนี่ยค่ะก็ต้องออกมายืนยัน
ความบริสุทธิ์นะคะหน้าร้านของเรา
บ้านเลขที่ของบ้านเราถูกมิจฉาชีพเอาไปแอบอ้างค่ะ
ภูมิกับสพแม่สายยืนยันกับผู้สื่อข่าว
หลังจากไปตรวจสอบข้อมูลเนี่ยนะคะ
ว่าก็พบเช่นกันว่าโซนนี้ก็จะเป็นบ้านพักชาวบ้านทั้งนั้น
แต่ก่อนหน้านี้ก็มีการโทรมาสอบถามเรื่องซื้อขาย
รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าและอุปกรณ์ต่าง
ทำนองเดียวกันตำรวจก็แจ้งไปว่า
อันนี้เป็นพิกัดที่แก๊งมิจฉาชีพหลอกนะคะ

เพราะว่าถ้ามีบ้านเลขที่เจ็ดสี่เจ็ดที่เชียงรายซอยนี้

ตรวจสอบทั้งบัญชีม้าใช่ไหมฮะเจ้าของร้านนะครับเจ้าของบ้านนะครับ